คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะที่ฉันดูแล้ว
นึกถึงสุภาษิตคำนี้เลย ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา ว่า ยังไงฮะ
คือมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์
พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเล็กเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า ขวบเนี่ย
ท่านไม่ควรปล่อยให้คลาดสายตาแม้แต่เสี้ยววินาที
คุณผู้ชมค่ะเด็กคนหนึ่งค่ะออกมาจากบ้าน
แล้วรถอะค่ะรถยนต์เขาขับมาแต่ แต่เคราะห์ดีมากที่เขาขับมาไม่ไว มาพอดี เออครับ
จูงมือเด็กให้กลับเข้าไปในบ้านรอบแรกเด็กออกมาอีก

กลายเป็นคลิปนี้ที่มาเตือนกันตอนเที่ยงแบบนี้ค่ะ

แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ถนนแบบนี้อันตรายนะครับ
ใช่ค่ะแล้วติดถนนแบบนี้คุณดูนะคะ
ฉันพูดถูกไหมไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
เพราะฉะนั้นนะคะก็เรานำมาเตือนจริงด้วยความหวังดีนะ
คลิปแบบนี้เนี่ยบางทีมันดูเหมือนไม่มีอะไรเอามานำเสนอข่าวทำไม
แต่คุณดูนะคะว่าแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงมันมีจริงเพราะฉะนั้นเตือนไว้เตือนใจกันไว้ค่ะ
แม้มันจะยังไม่เป็นอุบัติเหตุนะฮะที่มีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ

เคราะห์ดีแบบนี้ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตลอดไปนะคะบางครั้งอาจจะเป็นเคราะห์ร้ายก็ได้นะคะ
หนูน้อยวัยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบค่ะวิ่งออกมายืนอยู่กลางถนนเห็นนะคะ
เพราะดีมากค่ะเคราะห์ดีจริงที่พลเมืองดีเนี่ย
ขับมาไม่เร็วด้วยจอดรถค่ะลงไปจูงมือหนูน้อยเนี่ยกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วจังหวะที่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยเดินกลับมาที่รถ
คุณเห็นไหมปรากฏว่าเด็กวิ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วต้องอุ้มเด็กไปส่งภายในบ้าน
จนกระทั่งไปเจอผู้ปกครองของเด็กมารับตัวกลับเข้าบ้านไปนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์โดยถูกโพสต์โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
บายคิม Official นะคะได้มีการนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนภายในหมู่บ้าน
ท่าเสาตำบลเพชรละครอำเภอน้องไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์กันไปคุณคิดว่าชาวเน็ตจะว่าไง
ตำหนิค่ะตำหนินู่นว่ากล่าวไปถึงผู้ปกครองเลยนะคะ
บอกว่าผู้ใหญ่ไปไหนกันหมดทำไมปล่อยเด็กออกมาวิ่งเล่นแบบนี้
แล้ววิ่งเล่นกลางถนนน่ะ น้องคงไม่โชคดีแบบนี้เสมอไปหรอกนะ
ซึ่งก็จริงเราไม่ได้แช่งนะคะมันจริงค่ะไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะผู้สื่อข่าว ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ไปยังไปยังพื้นที่แล้วก็ไปพูดคุยกับพลเมืองดีเจ้าของกล้องติดหน้ารถ
ก็คือคุณพงศธรจันขำอายุยี่สิบเอ็ดปี
คุณพงศธรเนี่ยเขาเป็นพนักงานกู้ชีพของอบตท่าแดงนะคะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นขณะที่เขาเนี่ย
กำลังขับรถไปทำงานตามปกติสังเกตเห็นเอ๊ะไกลเลยนะ
อะไรสักอย่างเป็นวัตถุเล็กอยู่กลางถนนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาทำคือค่อยชะลอรถ
ชะลอรถและชะลอรถสุดท้ายต้องจอดค่ะ
พอเข้าไปดูใกล้ก็เห็นว่ามีเด็กวิ่งอยู่
วัตถุต้องสงสัยที่บอกว่าเล็กเล็กจนทำให้เขาเนี่ยถึงขั้นชะลอรถเนี่ย
นั่นคือเด็กค่ะสุดท้ายจอดรถลงไปให้การช่วยเหลือนะคะ
ส่วนที่นำคลิปนี้มาโพสต์เพราะ อย่าไปตำหนิเขาเลยค่ะนะครับ
วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีมากเลยนะคะ
เพราะอยากนำมาเตือนใจเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองว่าอย่าปล่อยให้เด็กเนี่ยคลาดสายตาออกมาวิ่งเล่นข้างบ้านนอกบ้านแบบนี้
เพราะถ้าเกิดว่ามีรถคันอื่นที่มาเร็วกว่าของเขาเนี่ย
จะเกิดอุบัติเหตุแล้วจะมาเสียใจในวันที่มันสายเกินแก้แล้วนะคะ ครับ